เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เปิดเรื่องมาก็ถอนหายใจเลยนะครับ
นี่แม่ แม่ไม่กินข้าวหน่อยเหรอ?
ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยหิวเลยอะ
สงสัยช่วงนี้เนี่ยไดเอทอยู่ใช่ไหมล่ะเนี่ย

ช่วงนี้แม่ผอมลงนะกินเยอะ

อ้าวโดนตวาดกลับซะงั้น
ทำไม ตอนนี้แม่ไม่สวยนี่ไง อ๋อ

โทษนะที่มองพ่อเป็นคนแบบนั้น

ไม่เป็นไร
อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ใช่สิ พ่อมองว่ามันเป็นความผิดของแม่

แม่มันเป็นคนไร้ค่า
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ซึมปรับอารมณ์ตามไม่ทันแล้วครับ
กินข้าว

แม่ทำสุดฝีมือเลยนะ

สงสัยเนี่ยโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุแน่เลย

แบบนี้แล้วอาการน่าเป็นห่วงนะครับเนี่ย
ทั้งเบื่ออาหารทั้งหงุดหงิดง่าย

ไม่กิน
เอาละครับวัยเก๋าคนไหนที่มีภาวะอารมณ์ซึมเศร้า
หรือว่าอาการซึมเศร้าในผู้สูงอายุเนี่ย

มักจะเกิดขึ้นในช่วงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
และจะแบ่งออกเป็นสองแบบคือ
อาการซึมเศร้าที่มาก่อนวัยสูงอายุ
และที่เกิดขึ้นในวัยที่สูงอายุแล้วครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
อาการเศร้านะครับจะมีตั้งแต่เศร้าเล็กน้อย
ไปจนถึงมีอาการจิตเวทร่วมด้วย

มีภาวะซึมเศร้าแต่ไม่แสดงอาการ
สำหรับโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ
มีสาเหตุมาจากพันธุกรรมลักษณะนิสัย
ร่วมกับสภาพแวดล้อมในการใช้ชีวิต

ก็คือ หนึ่ง ด้านร่างกาย
เกิดจากสารสื่อประสาทในสมองทำงานผิดปกติ
ทำให้อารมณ์ผิดปกติเสียสมดุล
รวมไปถึงอาการเจ็บป่วยต่างๆด้วยครับ

เช่นลูกหลานออกไปเที่ยว
ปล่อยให้ไว้เก๋าอยู่บ้านคนเดียว

หรือสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักครับ
รู้สึกไม่อยากทำอะไรเลยไม่อยากเจอใคร
ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายของการเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าเลยนะครับ
ส่วนวิธีการรักษาก็แบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกัน
ก็คือ หนึ่ง. รักษาทางด้านจิตใจ
โดยการพบจิตแพทย์เพื่อพูดคุยให้คำปรึกษา
บำบัดจิต ปรับวิธีคิดและปรับทัศนคติทางลบให้ดีขึ้น
จะช่วยเปลี่ยนมุมมองและเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ให้เข้ามามากขึ้นครับ

การรักษาวิธีนี้นะครับจะทำให้อาการดีขึ้น
แต่อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงด้านอื่นๆ
ซึ่งการใช้ยาต้องได้รับคำแนะนำจากแพทย์เฉพาะทางเท่านั้น

ต้องคอยดูแลเอาใจใส่วัยเก่าให้ดีนะครับ
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณอาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ